คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
คนที่จัดรายการร่วมกับผมเปลี่ยนไปนิดนึงเนื่องจากว่าวันสัปดาห์นี้พี่ตะเขาไม่สะดวกติดธุระครับ

ก็เป็นพี่ลันนะครับพี่ลันก็คือ หมอไพ่โหราที่เคยเป็นโฮสต์ของรายการจับยามสามแต้ม ครับ
เอาพูดง่ายๆไปเลยหมอรันจับยามสามแต้ม
หมอลันจับยามสามแต้มวันนี้ก็ให้หมอรันมาช่วยรันรายการร่วมกับผมเนื่องจากพี่ตาติดธุระเหมือนที่บอกไป
อ่า อ่า พูดง่ายๆส่งไม้ต่อแทนหนึ่ง อี พี อ่า
เป็นแบบเป็นเนื่องจากว่า

โจ๊กเกอร์นี่คือเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะไม่ใช่ตัวตลกนะ

ผมต้องดักมุกคุณไว้ก่อนไงไม่งั้นคุณต้องเล่นมุกผมผมรู้

ครับครับผม อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่เหมือนวันก่อนเราไปเจอกันงานเสื้อบอลสัก อย่าง ใช่ ใช่
โดยที่ผมไม่ได้เสื้อบอลแต่ได้ฟิกเกอร์อาเดียโนมา
ส่วนผมได้เสื้อที่ไม่ใช่เสื้อบอลเหมือนกันเป็นเสื้อยืดของเจ๊สักอย่าง

เขาเรียกว่าเป็นอินฟลูอีกท่านหนึ่งที่

สายแมนยูไนเต็ดแล้วก็สนิทชิดเชื้อกันโดยประมาณหนึ่งนะ ครับโอเค
อยากให้พี่รันแนะนำ ตัวเองกับคุณผู้ฟังที่อาจจะยังไม่ คุ้นคุ้นกับพี่รันสักสักเท่าไหร่ นิดนึง ครับอืมอ๋อ
โอเค อะก็สวัสดีนะครับ ผมหมอรันนะครับ จับจับยามสามแต้มนะครับ อ่า

ครับผมก็วันนี้ขอเป็นตัวแทนพี่ตะนิดนึง กัน อ่า

นะครับอะวันนี้พี่บอย จะมาเล่าเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
เป็นเรื่องราว ของเดวิดเบคแคมที่ จะไปอิงกับเลโอเนลเมสซี่นิดนึง อุ้ยอ๋อ
รู้เลยว่าจะพูดถึงทีมอะไรหรือเรื่องอะไร
จะเรียกว่าเป็นอย่างนี้ได้ไหมเหมือนเขาเรียกเจ้านายกับลูกน้องได้
มาได้คนค้นมีความให้เงินกับคนรับเงินนะเออแล้วจะ

แต่ผมเข้าใจว่าเซ็นแล้วนะสัญญาตลอดชีพอะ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

ผมก็อะผมก็
ถ้าใครที่เคยดูรายการจับยามสามแต้มอยู่แล้วเนี่ยครับ

ไม่ไม่ไม่ผมอะดูนัดแรกอะ

อ้าวนี่คุณบูลลี่อายุผมใช่ไหมเนี่ย

แม่อันนี้คือคุณจะไม่จัดรายการกับผมแล้วนะเนี่ย
คุณจะมาไฟกับผมแล้วนะครับในการรายการ

ซึ่งถ้าผมจะไม่ผิดนัดนั้นเนี่ย

แต่ไบรอัน ร็อบสันไม่ได้ลงเป็นตัวจริง

ตอนนั้นเนี่ยสมัยฟุตบอลอังกฤษสมัยนู้นอะ

จะส่งชื่อผู้เล่นตัวสำรองได้แค่สามคน

แต่นัดนั้นเนี่ยเขากลัวว่า

เพื่อเปลี่ยนเกม เขาก็ เลยตัดสินใจว่าเออเออ เออเออ

ตอนหลัง แล้วก็ระบุหมายเลขไปเลย
และ สักประมาณปีเก้าสองมั้งครับ

อ๋อนะครับใช่ครับ

เบอร์เจ็ดมันมีความคาริสม่า
หรือมีความโดดเด่นขึ้นมา

ไม่ว่าผมผมผมพูดอย่างนี้กัน

ก็จะหลงเสน่ห์แล้วกัน
ใช่ ที่ก็จะหลงเสน่ห์แล้วก็จะติดตาม
เพื่อนผมที่ทั้งเป็นลูกพี่
ลูกน้องที่เป็นผู้ หญิงหรือเพื่อนที่เป็นผู้หญิงอะ อืมครับ

ที่เป็นสีชมพูดำที่เป็น

เขาทำเป็นเป็นเอ่อ

อ๋อครับ ตอนนั้นคิดเยอะมันเลยไม่ได้ซื้อ

อันนี้เหมือนแอบบ่นนะว่าตามเก็บไม่ทัน

ไม่เว้นแม้แต่รูปล่าสุดที่
หรือว่าเพื่อนเซเลปต่างที่เขาถ่ายรูป

แค่นั่งเท่ๆหล่อๆ นั่ง นั่งเท่ๆหล่อ

อ่าถูกต้อง อ่าถูกถูกอะว่าถ้า ถูกป่ะ

กับสหรัฐอเมริกาก็ต้องบอกว่ามันเริ่มต้น

แล้วก็ไปค้าแข้งที่สหรัฐอเมริกา

แล้วเขาก็เชียร์ว่าควรจะต้องขายแหละ
แต่ถามว่าใครจะดูไหมผมเชื่อว่าไม่มี

ผมก็อะผมก็กล้าพูดเลยว่าผมก็ไม่ได้ดู
ส่วน คนคนอื่นๆก็เป็นแค่พระรองตัวประกอบอะไรก็ว่า ไป อืมอืม อืม
มีสื่อมวลชน แทบจะทุกสำนักในสหรัฐอเมริกาทุกหัว
เดินทางมาทำข่าวมากกว่าเจ็ดร้อยคน เยอะ เยอะมากครับ โอ้เยอะนะสมัย นั้นอะ

มูลค่ารวมอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบล้านดอลลาร์สหรัฐ
ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมาสู่สหรัฐอเมริกา

ของวงการในสหรัฐอเมริกา
น่าจะยกเว้นแค่เบสบอลที่ไม่ใช้
ถ้าคุณคุณสามารถเกิน cap ได้ แต่ว่าพอเวลาเกิน cap มันจะมีสอง step ใช่
เขาเรียกว่ายังไง เดีย เออเกินทะลุฟ้าประหลอดแตกอะอะ เกิน ทะลุฟ้า อ่า
เกินไปร้อย ร้อยหนึ่งอะซึ่ง ซึ่งซึ่งเขาเรียกว่า เกินไปเยอะมากนะใน วงการ บาสเกตบอลอะว่าเออ ใช่ครับเยอะมากเยอะมาก ครับ
ใช่ ตอนนั้นเขาน่าจะหมดสัญญาจากอาร์เซนอลเอ้ย ไม่ใช่บอกบาร์เซโล นามั้ง ใช่ไหม บาร์เซโลนา แล้ว ก็มีกลับ มาที่ อาร์เซนอลรอบหนึ่งอ่า ใช่ใช่ ไม่แน่ใจ น่าจะบา ซ่าน่า จะ บาซ่าแล้ว ก็ไป
ใช่อันนั้นโดนยืมตัวเพราะว่า อ่า ใช่ครับ ใช่ ที่มาใส่เบอร์สิบสองแล้ว ยิงประตูด้วย
ใช่ ใช่ ออ ร์แลนโด มี ริคาโดกาก้าไปเล่นกับออร์แลนโดซิตี้
อ่าอันนี้ก็ไปอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงของไมอามี่เลย

เจ็บด้วยใช่ครับฟื้นฟูร่างกายด้วย นะครับ

แต่มันเป็นเรื่องของธุรกิจด้วย
รวมไปถึงคนดังต่างให้มาแบบมาสปอตที่ที่สนามแห่งนี้
เพราะว่ามันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสำหรับการที่ ฟุตบอลหรือว่า soccer ของที่อเมริกันเนี่ย

ครับถ้าคุณไม่มีคนดังจริงๆมาให้ให้ดึงดูดอะ

มัน มันไม่ใช่กีฬาลำดับต้นๆของ อเมริกา เพราะว่า ของอเมริกันใช่

ลองลงมาก็จะเป็นพวก เบสบอล เบสบอล หรือฮอกกี้

เฉลี่ยแล้วกัน เฉลี่ยใกล้ๆกันแต่ถ้า number one จริงๆเนี่ย เออ
ถ้ามูลค่าสูงสุดในวงการอเมริกันเกมส์เนี่ย
พร้อมกันนี้ครับการมาที่ฮอลลีวูด
แล้วถ้าก่อนหน้านี้คืออะด้วยความที่ว่าผมโตมาในยุค เก้าสิบ นะนะครับ

แล้วก็โด่งดังข้ามไปถึงฝั่งอเมริกา

โซ ซึ่งก็จริงเขาเขาเขาเขาเขาไฮโซจริงๆ โดยโดย โดยพื้นฐานทางครอบครัวแล้วเขาบ้านเขามีตังค์ รูฮารา อ่าหรู หราหมาเห่า

มันเลยเป็นทุกอย่างมันเป็นอันนี้ส่งที่ทำให้

เขาไม่ได้เซ็นแค่เรื่องของเงินมูลค่าสองร้อยห้าสิบล้านดอลลาร์สหรัฐ ยังไง

หรือถ้าเรียกภาษาฟุตบอลเออไม่ใช่
ภาษาของอเมริกันเกมเขาเรียกแฟรนไชส์ ใช่ เบคแคมได้หย่อนเงื่อนไขการเป็น อ่าแฟรนไชส์โอ เค
แสดงว่าเขาเป็นคนมองการไกลตั้งแต่
เหมือนเขาเรียกเขาเรียกว่าไง รู้ตัวเองเร็ว

เขาเขามองเรื่องของบิสเน็ตมากกว่า
เขาก็เลยหย่อนเงื่อนไขเอาไว้ครับว่าคือ
ถ้าหากวันหนึ่งวันใดเขา อืม
ก่อนที่ในเวลาต่อมาเราก็จะได้รู้ว่า
ในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งตรงกับช่วงโควิด
แค่ยี่สิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเอง โอ้ อุ๊ยเอาจ

สำหรับอะถ้าพูดแบบภาษาหยาบๆหน่อยกัน

แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมียี่สิบเก้าทีม

แต่ใน ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งในอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยนึก ภาพตามอืม
คือห้าร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ

เดี๋ยวนะสองพันสิบห้าใช่ไหมเดี๋ยวดิ

ขึ้นมาเป็น ห้าร้อยล้าน

พูดเลยพูดเลยว่าบ้าบ่อจากสิบล้านใช่ไหม

บวกมาอีกประมาณอะสิบเกือบสิบปี

ขึ้นมาเป็นหลักร้อยห้าร้อยล้าน บ้าบอ ใช่ ครึ่งพันล้านอะ

ยังมีเรื่องของรายได้ขั้นต่ำ
ของนักกีฬาที่มันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีด้วยนะ

ตัวเลขรายได้ขั้นต่ำที่ผมไปค้นมาก็คือเจอว่า
ในปีสองพันเจ็ดเนี่ยรายได้
ปีสองพันสิบเพิ่มขึ้นมาเท่าหนึ่ง
และปี สองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้วก็คือ อ่า

อืมอืมอืมอืม นึกภาพ ก็คือตลอดตลอดเนี่ยเออ สิบกว่าปีเนี่ยมันก็ขึ้นมา หลายเท่าอะ อืม อย่างน้อย ก็อย่าง น้อยก็หกหกเท่าอะครับ ใช่ ถือว่าแบบ อืม
ตีไปหกถึงเจ็ดเท่าอะโดย เฉลี่ยโดยประมาณ ซึ่ง อืม นะครับ
ซึ่งผมคิดว่า นี่ คือ เป็นส่ง
เขาจะเรียกว่าไงอะเป็น ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดีทำให้วงการอเมริกันฟุตไม่ใช่อเมริกันฟุตบอล Soccer
อเมริกัน soccer เนี่ย จะมีความเติบโตแล้วก็จะมีความน่าสนใจเพิ่ม มาก ขึ้นเรื่อยๆเลยนะอืม ใช่ ครับ
เท่านั้นยังไม่ พอครับเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดอืม
ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนกันในปี สองพันเจ็ด เนี่ย มูลค่าถ่ายทอดสดอยู่ที่ แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีอ่าครับ

ราคาพุ่งไปที่สองร้อยห้าสิบล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี เดี๋ยวเดี๋ยว

จากจากไอ้แปดล้านน่ะนะ ขึ้นมาสองร้อยห้าสิบ เออ ใช่ต่อปีนะ

ใช่สามสิบเอ็ดเท่าในเวลาหกปี
โอ้ยอยากจะพูดคำ
คำอะไรสัตว์เลื้อยคลานมากเลยเนี่ยโอ้โห
เขาก็มีวิธีการที่จะ ทำกำไร จากการที่ต้องจ่ายไปสองร้อยห้าสิบเหมือนกัน
โอเคผมนึกผมนึกแล้วผมนึกนึกภาพออกแล้วอย่างอะ

แล้วก็ต้องบอกว่าจริงแล้ว
มีหลากหลายมันก็มันก็จะมีจุดหนึ่งที่ทำให้แบบเออโอเคเราไม่ได้ดูแค่ฟุตบอลอย่างเดียว

คือมันเรื่องมันน่าสนใจ มากคือเขาเขาเขาคิดว่า เราจะแบ่งโลกการทำงานกับโลกชีวิตจริงได้อย่างไร อืม

เรียกว่าเขาวางรากฐานแล้วเขาวางกลยุทธ์มาแบบค่อนข้างเฉียบขาดเลยนะ

ตอน นี้สามปีที่ก่อตั้งทีมมาก็ต้องบอกว่า อืม

ถ้าจำไม่ผิดนะต้องบอกไว้ก่อนนะคุณคุณผู้ฟัง

ไม่ใช่คนแรกน่าจะคนที่สอง

สำหรับคุณน้องหรือวัยรุ่นที่เพิ่งมาดูบอลเนี่ย
จะเรียกว่าไงเป็นนักเตะสารพัดตำแหน่ง
ใช่คือเขาเกิดมาจากการเป็น

ถ้าจำไม่ผิดนะเขาติดทีมชาติ

เร็วกว่าพี่ชายก็อีกนะ ถ้าจำไม่ผิดนะต้องบอกไว้ก่อนเป็น อะไรชั้นดีอะ อืมเป็น อ่าเป็นอะไรด้วยแล้วก็ เล่นปีกซ้ายได้เล่นปีกขวาได้จนช่วงท้ายๆ

เออแม่พี่น้องเขาจะสร้างคอนเทนต์อยู่ ตลอดเวลา ไม่ได้นะ สร้างคอนเทนต์นะครับ
ก็เขาเรียกว่าก่อนหน้านี้
เขาเรียกว่าก่อนหน้านี้ที่เขาจะมาคุมทีม
แล้วเขาก็ไปคุมทีมฟุตบอล อื่นใดด้วยครับ

ก็ คือยัง แพ้มากกว่าชนะไม่ดีไม่ดี
แต่ว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
เรียกพวกเรียกชาวแก๊งคณะเก่าอย่างนี้ได้ไหม ใช่ไม่

มาแล้ว ลงสนามเรียบร้อย อ่าเ ซเกียว
อันนี้อันนี้คือไม่มั่นใจเนาะ
แต่ก็ถือว่ายังสร้างความกลมเกลียว

ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ในอนาคตอันใกล้ อ่า

ได้ครับตอนนี้ก็เรียกว่าตอนนี้ ตอนนี้ก็เรียกได้แล้วครับ เออ
ทำให้วงการฟุตบอลวงการ soccer ของ อเมริกันเนี่ยอืม
คึกคักมาก เป็นพิเศษมากกว่า เดิมเลยนะ ใช่ครับใช่ครับ

จะเห็นได้ว่ายอดวิวค่อนข้างค่อนข้างเยอะ นะครับ อ่า
แต่ว่าเขาบอกว่า ยังไงเอ่ย
แต่อีกเกม นึงอะคือเราไม่รู้เป็นเกมอะไรโอเค
มันเริ่มมีคนอื่นทีมอื่นมันก็เริ่มพอที่จะดึงดูดได้บ้างแล้วเหมือนกัน

แต่ตอนนี้ผมพอไปเจอตัวเลขตัวเลขหนึ่งที่ที่ยังไม่ยืนยันแต่ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะค่อนข้างเป๊ะ
อืม อืม
ก็ถ้าตีหยาบๆก็คือคนละสมมติคนละสามร้อยบาท

อื ม อ่า
นั่นแปล ว่า ถ้ามีตัวเลขที่อัปเดตกว่านี้ มันจะไม่ใช่หนึ่งล้านแน่ อืม อืม

มันอาจจะทะลุไปที่สองล้านหรือสามล้านก็ได้

ใช่แล้วเพราะว่าเขามีธุรกิจหลายๆอย่างของเขาเนี่ยอยู่ในสหรัฐอเมริกาแล้วด้วย
ถ้าจำไม่ผิดเขามีทั้งบ้านพักอะไม่ใช่บ้านพักอะบ้านเขาเลยอะ
ไม่ไม่ธุรกิจที่ผมว่าเนี่ยคือเป็นธุรกิจแบบ business เลยอะ อ๋อ

ผมเข้าใจนึกว่าเขามีมีบ้านพักมีคอนโดอะไรก็ว่า
เรื่องปกติมันต้องมีแน่อ่า

พูดง่ายมีมีธุรกิจอยู่ที่นั่นเรียบร้อยแล้ว
โดยเฉลี่ยต่อปีไหม ต่อปี
ต่อปีอืมโอ้ก็ถือว่าสูงนะ ถือว่า สูงเลยนะ ใช่ ก็คือถ้าขั้นต่ำ
ขั้นต่ำที่สุดก็คือสามสิบเก้าล้านสูงที่สุดเท่าที่ มีการประเมินก็คือสี่สิบแปดล้านปอนด์ต่อปี
เป็นตัวเลขก่อนหักภาษีถ้าหักภาษีก็คือหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง
โอเค ครับ นะครับ ซึ่ง
ก็ถ้าหักภาษีแล้วก็เหลือประมาณสี่แสน
ยิ่งนักเตะระดับนี้อะสี่แสน ถือว่าแบบ ยิ้มยิ้มอะ สบายสบาย ครับ

พร้อมกันนี้ตัวของเมซี่ก็เดินตามรอยเบคแคมเช่นกัน
เพราะว่าเออเขาก็มี สิทธิ์ในการสร้างทีมในอนาคตด้วย อืม
อ่าที่เขาลงแฟรนไชส์ไว้
สามารถสร้างแฟรนไชส์ของตัวเองได้ในอนาคต นะครับ

แล้วต้องบอกว่าด้วยฝีเท้าของเมซี่อะ
คือตอนนี้สำหรับผมผมให้เมซี่คือดีที่สุดในโลก

เพราะถ้าอย่างอ่าเมื่อเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยก่อนที่เราบันทึก บันทึกลงเสียงกันเนี่ยอืมอืมอืม
ผมก็ไปดูไฮไลท์นะที่ เขาชนะ สี่หนึ่ง หรือ ห้า หนึ่ง เนี่ยแหละอืมอืมอืมอืมอืม
โอ้โหเมสซี่ แค่
ไม่อยากเรียกว่า ระดับเลเวลนู่นนี่นั่นอะนะ

ใช่ใช่ใช่ แล้วอย่างล่าสุดเออ

ผมว่าผมก็ไม่รู้ว่าจริงลูกนี้มันมันรับ

ประตูใช่ไหม คุณว่าไง อ่าผมเป็นประตู
มันด้วยวิถีอย่างนั้นน่ะ ความจริงลูกมันไม่ได้แรงนะ แต่วิถีทางแบบองศา อ่า ใช่ เอ
ผมก็รู้สึกว่าลูกนี้จริงๆสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามัน มันไม่น่าจะรับยากขนาดนั้นนะแล้วก็ แบบเอ้ยมันก็เสียง่ายอะไรเงี้ยเออ มันก็อะก็มองได้
ใช่ใช่สองพันสิบสามได้ป่ะเอ้ยสองเออใช่

หรือถ้าใครจำได้ก็แนะนำกันมาได้นะครับ
ใช่ใช่ถูกต้องนะครับ

มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโฉมหน้าของฟุตบอลสหรัฐอเมริกาเท่านั้น
อืม

เพราะอันนี้ผมเล่าส่วนตัวนิดนึงเพราะผมมีรุ่นพี่ผมที่สนิทกันเนี่ย
เขาย้ายพำนักพักพิงไปอยู่ที่อเมริกา
ไปสร้างครอบครัวก็พูดง่ายมีลูกมีเต้าอยู่ที่นั่นน่ะ ครับ
ตอนเนี้ยด้วยความที่ว่าอ่าเอเชียนะเนาะ ครับ
เด็กเอเชียนเขาก็ชอบเตะฟุตบอลกันอยู่แล้ว อืม
เนี่ยแหละเขาก็ปั้นลูกชายเขาอะ ให้เล่นซ็อกเกอร์
แล้วก็ติดทีมแบบเหมือนเขาเรียกเป็นทีมโรงเรียนประจำประจำเมืองเขานะ
ก็ดูแบบ เออมีความ มีความสอดคล้องอะทำให้แบบ
อาจจะพูดง่ายๆว่าเหมือนเป็นประเทศที่คนที่ย้ายพำนักพักพิง
ไปสร้างสร้างรากฐานไปสร้างเบสให้ให้มีอาชีพการงานหรือไปสร้างมูลค่า
ไม่อยากเรียกว่าสร้างมูลค่าเนี่ย ไปสร้างนักกีฬา ชั้นนำให้กับ สถานที่ประเทศนั้นๆครับ อืม
โอเคเบคแคมกับเมสซี่ นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะว่าเมสซี่
เอออ้าวก็มีสิทธินะไม่แน่นะ คุณ ไม่ แน่นะถ้าผมจะไม่ผิดเดี๋ยว ก็ไม่แน่ ไม่แน่ไม่ แน่
ตั้งทำไมอะ มีทำไมมีไปทำไมอะ ก็ ก็เหมือน ก็ถ้าจำไม่ผิดเขาจะทำให้แบบเหมือน
อะปกติมันจะมีแบบคนที่ได้ทีมที่ได้แชมป์ยุโรป ทีมที่ได้แชมป์อเมริกาใต้หรืออย่างเงี้ยอืมอืม

แต่ละทวีปอะสโมสรที่ใครที่ได้เป็นแชมป์ใน ปี นั้นๆน่ะ เอ่อ เอ่อในทวีปนั้นๆอ๋

สโมสรโลกใช่แล้วแต่เขาจะปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่

ปกติผมผมไม่ค่อยได้สนใจรายการสโมสรโลกอะไร เอ้ยแต่
แต่พูดถึงเมเจอร์ไอ้ ถ้วยรางวัลถ้วยเนี้ย
ที่มันจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า น่าสนใจมากเลยนะ
ยังไงฮะ เพราะว่าอเมริกาเป็นเจ้าภาพแล้วเขาก็จะเอาทีมที่แชมป์ยุโรป
อืมอืม แล้วก็เอาพวกที่ทีมชั้นนำที่อยู่ในค่าอันดับสัมประสิทธิ์ต่างๆชั้น สูงอะ อ่า
ระดับสูงอะไปแข่งในถ้วยนั้น

ช่วงฟุตบอลโลกเลยช่วงเวลาช่วงประมาณช่วงกรกฎาสิงหาอะไรเนี่ยแหละ

ก็พูดง่ายๆเป็นเขาบอกว่าเป็นการพรีพรีฟุตบอลโลก

ก็อันนี้ก็ไม่รู้แต่ผมคิดว่าถ้าอาจจะพูดอย่างเงี้ยมันก็น่าสนใจอยู่นะ
เออมันแบบ นักเตะเหนื่อยตาย
น่าสนุกดีอะ เออแล้วเผลอๆไม่แน่นะถ้าเมสซี่ยังอยู่เมสซี่ยังเล่นอยู่
แล้วถ้าเผลอๆอินเตอร์ไมอามี่ พาทีมเอ้ยไม่ใช่สิพูดผิด
เมสซี่พาทำให้อินเตอร์ไมอามี่ ได้แชมป์เมเจอร์หลัก อืม

อาจจะเป็นเจ้า ภาพจะเป็นทีม อเมริกา โค อเมริกา สักอย่างใช่ไหม
บอลถ้วยในทวีปเขาอะ เออถ้าเป็นได้นี่แล้วไปเตะสโมสรโลกนี่คือแบบทัวร์นาเมนต์นี้ น่าสนุกเลยนะ ครับ อะเดี๋ยวเราดู
ผม ก็ค่อนข้างจินตนาการสูงไปนิดนึง อะอะประมาณ รอดูรอดูรอดูรอดูรอดู
นี้ครับสำหรับ อี พี นี้เนาะ นะครับอะก็ยังไรแล้วนะครับถ้า ครับผม
ฟังได้ที่ไหนพี่บอยฟังรายการเราได้ ที่ไหน ครับผมอ่า บ่ายสองทุกวันเสาร์นะ ฟังได้ ในหลาย ช่องทางครับก็คือบ่ายสองของทุกวันเสาร์นะ ครับ
นี่แอบบ่นใช่ไหมเนี่ย บ่นบ่นบ่น
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากรายการนี้ด้วยแล้วก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไป
ครับผม เออ ซึ่ง โดยเฉพาะผม อ่าเรียนเชิญผมด้วยแล้วกัน
ได้ครับ ถ้าคุณให้ค่าตัวผมแพงพอ ครับผม
ทำไมคุณหน้าเจือนๆเนี่ยถ้าเป็นถ้าเขาเห็นภาพเนี่ยคุณหน้าเจือนใส่ผมเลยนะ
เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครครับ โอเคขอบคุณนะครับแล้วก็ขอลาไปเท่านี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอล